จากเห็นบอกปวดเจ็บอะไรต้องให้ลูกนวดเนี่ยคุณแม่มีอาการอะไรอย่างอื่นอีกไหมคะ
มันมีอยู่ปีนึงแม่เป็นกระดูกทับเส้น
ปวดจนทำอะไรไม่ได้อาบน้ำน้องลินทำให้หมด

วันหน้าถ้าน้องเรียนจบน้องมีงานทำดี
น้องจะฮับอีแม่ไปอยู่ตัวเฮาก็อยู่บ้านนี่

แม่ก็เป็นอย่างลูกแม่ก็จึงตายตารับ
ห้ามพูดจะอีกนะ อยากมีสิทธิ์
เมื่อเห็นเธอควงคนอื่นเจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียวดาย